เชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยตอนสมัยเรียนอาจจะต้องนึกถึงวิชาการเรียนลูกเสือเนธนารี
เพราะว่าเราต้องร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์กันได้อยู่แล้ว
แต่แบบนี้ประสบการณ์ตรงจากเราเนี่ยเคยเรียนกันมาหมดแล้ว
แต่ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าตอนเราเรียนลูกเสือเนตรนารีเขาจะมีการแบ่งออกเป็นกองร้อยเป็นหมู่
หมู่พิกุลบ้างหมู่อะไรต่างแบบนี้บ้าง
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการคัดเลือกหมู่และกองร้อยที่นี่กันว่าเขามีความสนุกสนานขนาดไหนไปดูค่ะ
ยาวุธ กับผมนายหมู นายหมูกองร้อยพิเศษ โอ้ยสูง
อย่าพาไปเด้ออยู่โดน พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ

กระผมนายหมู่กองร้อยพิเศษพร้อมรับการฝึกแล้วค่ะ

หมูนี้ทำไมดูน่ารักจังเลย
น่ารักทั้งหมู่คือปกติคนที่ยืนข้างหน้าจะต้องเป็นหัวหน้าหมู่ถูกไหม
ก็จะต้องออกมาเพื่อแบบว่ารายงานตัวก่อนว่าหมู่ของเรานั้นหมู่พิกุลหมู่มะลิอะไรต่างๆเนี่ย
มีความพร้อมที่จะรับการฝึกแล้วนะคะ
แต่ว่าฟังแล้วก็ดูอาจจะขัดเขินเหมือนกันนะ

แต่ว่าน่ารักดีหวานกันทั้งกองเลย
พร้อมกับระบุข้อความว่ายอมใจหล่าน้อย
กระเทยน้อยน่ารักกุ๊กกิ๊ก

จริงคือเป็นเรื่องราวหยิกแก้มหยอกแหละ

หลังจากที่คลิปนี้เนี่ยโพสต์เรื่องราวออกไป
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

บางคนก็แซวว่าน้องเหมาะกับการจะเป็นเน่นารีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจริงแล้วคือมันเป็นวิชาการเรียนที่ฝึกฝนค่ะคุณผู้ชม
พอฝึกเสร็จก็ต้องรายงานตัวตอนจบ
ไปดูกันว่าจะหนักแน่นหรืออ่อนหวานขนาดไหน

นายหมู่กองร้อยพิเศษขอขอบคุณครับ

เก็บอาวุธเห็นไหมตอนเรียนลูกเสือก็ต้องทำแบบนี้

เป็นการแบบว่าแซวกันขำน่ารักนะ
ยังไงคือน้องเขาตั้งใจในการฝึกแหละ
จะนึกถึงวันวานสมัยที่เราเนี่ยเคยเรียนลูกเสือเนตรนารีกัน
ผมเนี่ยก็นึกถึงแต่
แต่เขาไม่ให้ผมเล่าก็ไม่เป็นไร